เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่สมุทรปราการนะฮะ คือพ่อกับแม่ก็เอาลูกเข้านอนตั้งแต่เมื่อวานนี้ นะลูกไม่ค่อยสบายอายุหนึ่งขวบกับสามวัน ค่ะ อืม
ตื่นเช้ามาลูกเสียชีวิตนะฮะร้องไห้กันแทบแบบหัวใจจะสลายครับ
นี่พ่อกับแม่แล้วครับท่านผู้ชมครับ คือร้องไห้กันนะฮะน้องเฟรมนี่อายุหนึ่งขวบสามวันเด็กหญิงนะครับท่านผู้ชมครับ คือตื่นเช้าขึ้นมาเอาลูกเสียชีวิตซะแล้ว จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าก่อนจะเกิดเหตุนี้นะฮะน้องเฟรมนี่ป่วยไม่สบายมีไข้ขึ้นสูงตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้พ่อกับแม่ก็ดูแล
อย่างใกล้ชิดเอายาให้กินเช็ดตัวพาเข้านอน นะแล้วเมื่อคืนนี้ก็ให้นอนตรงกลางนะครับระหว่างพ่อกับแม่ จนช่วงกลางดึกน้องเฟรมไข้ขึ้นสูงอีก แม่ก็ตื่นมาดูแลจนลูกสาวเนี่ยหลับไปตอนตีสาม แม่ก็ปิดไฟนอนอยู่ข้างๆลูกนั่นแหละ จนเช้าตื่นขึ้นมานะฮะพ่อนี่ตื่นขึ้นไปก่อนไปเข้าห้องน้ำนะครับแม่ก็ลุก
พอมาถึงตรงนี้ฮะมาถึงกู้ชีพเนี่ยฮะกู้ชีพบอก ช่วยไม่ทันแล้ว น้องเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
พ่อของน้องเฟรมนะครับบอกว่าลูกสาวเนี่ยอายุหนึ่งขวบสามวันนะฮะ
คุณพ่ออายุยี่สิบห้าคุณเจษดา บอกก่อนหน้านี้ลูกสาวเนี่ยตัวร้อนไม่สบาย
นี่เพิ่ง จัดงานวันคล้ายวันเกิด หนึ่งขวบเมื่อหนึ่งตุลาคมนี่เอง
นี่คือลูกสาวคนแรกนะครับลูกสาวคนเดียวเลยนะครับ
เขายอมทำทุกอย่างนะตั้งใจทำงานเก็บเงินเก็บทอง
หวังส่งเสียลูกให้เรียนสูงสุดท้ายลูกมาเสียชีวิตอายุแค่ขวบเดียว
คือเพื่อลูกคนนี้เลยหวังมานานแล้วใช่ไหมลูกคนนี้
ส่วนแม่ของน้องเฟรมบอกว่าตอนที่เจ้าหน้าที่บอกว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้วนี่สติแตกเลยนะครับ
ทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับ เธอบอกตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าอยากจะพาให้อยากจะพาไปโรงพยาบาลอะ ค่ะ
แม้จะรู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วแต่ก็อยากจะพาไปให้เร็วที่สุด

เป็นเมื่อวานแค่วันเดียวหนูก็เลย จะไปหาหมออย่างเดียวสติหนูแตกไปแล้ว
ก็คิดว่าลูกนอนปกติ

วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านน้องเฟรมนะครับ
อยู่ที่ตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยังโศกเศร้ายังทำใจไม่ได้นะครับ
แม่น้องเฟรมก็เอาตุ๊กตาตัวโปรดของลูกสาวเนี่ยมากอดเอาไว้ตลอดเวลาเลย
ทั้งคู่บอกว่าปกติลูกสาวร่าเริงแข็งแรงดี
แต่เมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยเคยไข้ขึ้นนะคือเป็นไข้จนชักอะนะฮะ
ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพทย์ก็เจาะไขสันหลังไปตรวจนะ

กลับมาที่บ้านก็ใช้ชีวิตตามปกตินี่ตุ๊กตาของน้องนะฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยน้องมาติดโควิดสิบเก้าเมื่อเดือนก่อนนะครับ

แต่รักษาจนหายแล้วนะ กลับมาแข็งแรงร่าเริงนะครับ
หลังเกิดเรื่อง คือทางพ่อกับแม่บอกว่าตำรวจก็มาสอบสวน
ว่าเธอกับสามีเนี่ยตอนนอนหลับเมื่อคืนนี้ไปทับลูก
หายใจไม่ออกแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
เพราะเธอบอกว่านำลูกมานอนตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่
แล้วคว่ำหน้าอยู่ด้วยไง ตอนเช้ามาปลุกดูเอ้าตัวซีดแบบไม่หายใจไปแล้ว เธอยืนยัน
ไม่ใช่อย่างแน่นอนนะครับ แล้วปกตินิสัยของลูกเนี่ยอายุหนึ่งขวบสามวันเนี่ย
แม้จะยังเด็กอยู่แต่เวลานอนถ้ามีอะไรมาโดนตัวก็ส่งเสียงร้องแล้ว
อย่าว่าแต่ทับเลยแค่โดนตัวเด็กก็ร้องแล้ว
เขาเป็นคนเป็นเด็กที่แบบว่า อะไรอึดอัดไม่ได้จะร้องแล้วก็กรี๊ด
ขนาดแม่กอดยังกอดไม่ได้เลย ใช่
ก็คือเราเนี่ยไม่ได้ขัดถ้าตำรวจจะเอาไปชันสูตร ใช่ไม่ขัด
แต่ที่ที่เราไม่ให้ชนะสูตรตอนแรกคือไม่อยากให้ตัวน้องมีแผล
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะเราก็ไม่ได้ติดใจแต่ว่าถ้า ชันสูตรได้ไม่มีปัญหา
ใช่ไม่มีปัญหา ใช่ คือเราก็อยากรู้สาเหตุเหมือนกัน
ใจหนึ่งหนูก็อยากรู้สาเหตุอีกใจหนึ่งหนูก็ไม่อยากให้ลูกหนูตัวเป็นแผล
ทั้งที่ตายไปแล้วก็ไม่ได้อยากให้ลูกโดนผ่าแบบทรมาน
ทางญาติญาตินะฮะยังเขามีย่าเล็กย่าใหญ่
เขาก็เชื่อว่าคงไม่ใช่หรอกที่พ่อกับแม่นอนทับลูก
จนแบบ ลูกขาดอากาศหายใจแล้วเสียชีวิตน่ะน่าจะไม่สบายมากกว่า
ก็อุ้มท้องใส่เสื้อตัวใหญ่ไปโรงเรียนคิดดูแล้วกันเขาก็ไม่ได้อะไร
ถ้าเป็นคนอื่นเขาอายเขาไม่เอาไม่เอาไว้ก็ได้ใช่ไหมล่ะแต่นี้เขาเขายอมอายเพื่อที่เขาจะเอาลูกเขาไว้กัน
คือเราก็เราว่าเด็กสองคนเขาเลี้ยงลูกดีดีมาก
สพพระประแดงบอกว่าตอนนี้ ร่างของน้องเฟรมนะครับ
ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เพื่อให้สิ้นสงสัยนะครับเดี๋ยวตำรวจจะรอสรุปสาเหตุการเสียชีวิตของเด็กอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าไม่มีบาดแผลภายนอกอะไรนะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องรอผลชนะสูตรว่าสาเหตุที่แท้จริงในการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
ค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ